อยู่คนเดียวก็ฮาเวทีสนั่นอยู่แล้ว

โอ้โหงานนี้บอกงานใหญ่คุณผู้ชม
สามคนนี้เจอกันมาในงานอีเวนต์

กับเอมขึ้นเวทีประชันความสวยกับน้อง

เออเอาสิพี่จ๊ะเขาเปิดก่อนเลย
ท่าประจำของน้องอิงฟ้าคนสวยนี่แหละ

และที่เป็นไฮไลท์เด็ดกับการโชว์เพลง

เห็นแล้วบอกเลยคำเดียวสงสารเวที
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจัดเต็มกันมาก

ตาเบอร์

แบ่งค่าตัวให้หนูด้วยนะแบ่งค่าตัวให้หนูด้วยนะ
เอาจริงๆนะ หนูร้องเมื่อกี้ เจ้าภาพแทนที่ไปห้างานแล้วนะเจ้าภาพแทนที่ไปห้างานแล้วนะ
เอาสิ ทั้งร้องทั้งเต้น entertain กันขนาดนี้คุณเอมเขาก็แซวนะแซวน้องอิงฟ้าโอ้ถ้าร้องเต้นขนาดนี้เจ้าภาพ cancel พวกพี่ไปแล้วนะฮะ
มาจ้างอิงฟ้าหมดแล้วนะ แต่ว่าพี่จ๊ะก็เต้นสุดยอดเหมือนกันนะจ๊ะ สู้เขาค่ะ
ให้ทีมงานเพลย์ภาพอีกสักรอบหนึ่ง โหจังหวะลีลาเขานี่สุดยอด เอ็มทำหน้าเซ็งแล้วอะ
ถูกต้องเอาเป็นว่าใครที่เคยเจอความเซ็กซี่ของน้องอิงฟ้ามหาชนเข้าไปนะคะก็ต้องยอมใจกันหมด
คุณผู้ชมขนาดพี่จ๊ะนี่นะคะแล้วก็น้องเอมนะคะ
เดียวเองคนกรีดกันทั้งงานเออจ้าบอกว่างานนี้ก็ปวดหลังเหมือนกันนะเออ สู้กันสุดฤทธิ์คุณผู้ชมขาเฮฮาสนุกสนานดีกับสามสาวนะจ๊ะ คุณผู้ชมนะคะสามสาวได้อยู่นะคะ